ช่วงนี้เนี่ยนะครับโอ้โหเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวพาไปชิมกัน

อยากทานด้วยจะพาไปไหนบอกด้วย

นี่แหละเดี๋ยวพาไปปักหมุดกันก่อน

ลำพูนที่นี่โอ้โหเขาบอกว่ามีของดีของเด็ดที่หายาก
แล้วก็ทานได้เฉพาะที่นี่เท่านั้น

ใช่มันเป็นวิถีชีวิตของชาวล้านนาของเขา

มันจะอร่อยกลมกรอบ
อะไรที่คุณบอกเนี่ยกลมกับกรอบเนี่ยอะไร
กรอบรสชาติมันหอมหวาน
อะไรเหรอมันคืออะไรอะไรอะ
เดี๋ยวสองคนอยากรู้ใช่ไหม

เดี๋ยวจะพาไปดูกันครับพาไปที่จังหวัดลำพูนผมไปชิมมาถึงที่
แล้วไปดูว่าที่ผมจะโชว์ให้ดูนั้นมันคืออะไรครับ

ก็เดี๋ยวไปสู่สิเออเดี๋ยวเขาก็เปิดให้ดู

คุณผู้ชมครับทักทายกันอย่างเป็นกันเองกับชาวบ้านแถวนี้นะครับ
หลีกเลี่ยงจากความวุ่นวายในเมืองกรุงมาดูชีวิตสโลไลฟ์กันหน่อยนะครับ

ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านธิในกาดห้วยไส
คุณลุงครับ สอบถามหน่อยเอ๊ะมันคืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ถั่วเน่าถั่วเน่าแผ่นครับ

ข้าวแป้งใส่น้ำอ้อยเป็นรสหวานครับ
ชาติเป็นไงลองทานดู อืม
นิ่มหยุบเหมือนวุ้นเลยอะ

ยอดเยี่ยม ข้าวเกรียบล้านนาเจ้า

ข้าวเกียบอะไรโอ้ยสวัสดีครับ

บ ข้าวเกลียบ
เกียบล้านนาเจ้า รสชาติอร่อยกรอบ

ชิมได้เลยค่ะ

กรุบกรับเลยรสชาติอร่อยด้วย

ไม่ได้ทำเอง ป้าบัวยอนเหรอ ป้าบัวยอนเป็นคนทำเจ้า เจ้า วันรุ่งขึ้น ผมจึงออกเดินตามหาบ้านแม่บัวยอน ต้นตำรับ
ความอร่อยของข้าวเกลียบล้านนาครับ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สวัสดีครับคุณแม่บัวยอน

อยากรู้จังเลยว่ามันทำมาจากอะไร
ถึงได้อร่อยขนาดนี้ทำมาจากแป้งอะไรข้าวอะไรครับเนี่ย
หนังควาย หนังควาย

กับคำตอบของแม่บัวยอนว่าทำมาจาก

พอได้ฟังวิธีการทำน้ำหนัง

สุดแสนจะยุ่งยากเหลือเกิน
เริ่มจากนำหนังควายผืนใหญ่

แล้วนำไปต้มเพื่อลอกขนออก

นำไปเผาแล้วต้มอีกรอบเพื่อลอกขนให้เกลี้ยงเกลา
จึงนำไปตากแดดหนึ่งวันแล้วนำมาต้มให้เละเป็นน้ำ
วันรุ่งขึ้นจึงนำมาปั่นแล้วยีเป็นแผ่นทีละแผ่น
เรียกว่างานละเอียดจริงครับ
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าจะทำมาได้แบบนี้
จากหนังควายที่แบบหนาเลยนะคุณผู้ชมนะ
ทำจนเละแบบนี้
ทำได้สองสามอันแล้วพอทำแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย
ตอนต่อไปล่ะครับ ต้องทำยังไงต่อ ครับ ตากแดดเตออย่างนั้น
เอาล่ะขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บมันแห้งปั๊บแล้ว
ตากลมเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ

โอ้เป็นแผ่นแบบนี้ก็จริงนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะเอาไปปิ้งถูกไหม?

จากนั้นถึงจะเอาไปปิ้งย่างได้ถูกไหม
พียงอย่างใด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

จิ้มกับน้ำพริกรสชาติดีขึ้นเยอะมีพริก

เอาล่ะน้ำหนังนี้ครับคุณผู้ชมครับ

ข้าวเกลียบหนังควายนะรสชาติอร้อยอร่อย
นี่แหละครับเสน่ห์ก้นครัวแบบไทย
นับวันจะหาดูยากขึ้นทุกที
ทั้งจังหวัดก็เหลือแต่ที่บ้าน
แม่บัวยอนหลังเดียวที่ยังทำอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าเจอที่ไหน

ลองชิมรสชาติแบบล้านนาแท้แบบนี้ครับ
เดี๋ยวผมจะเอากลับไปฝากน้องใบตองแล้วก็นิวนาว

เดี๋ยวนะคุณอันนี้คือทำจากหนังควายเหรอคะ ใช่ เออ เหรอคะหนังควาย

เห็นกลมเป็นแผ่นอย่างนี้

ใช่ไม่ใช่นี่คือน้ำหนังหรือว่าข้าวเกลียบหนังควาย ทำมาจากหนังควายเลยเมื่อกี้ฟังกระบวนการขั้น
ขั้นตอนเยอะครับเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะครับ

มีความสะอาดนะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย

ออกมาแล้วเนี่ยต้องอร่อยสดแล้วก็สะอาดอีกด้วย
แล้วก็เป็นอาหารพื้นถิ่นนะครับที่หาทานได้ยาก
แล้วก็ใครที่อยากจะทานนะครับ
ต้องแนะนำเลยว่าไปที่จังหวัดลำพูนเท่านั้นนะครับ

เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยอยาก เรียบร้อยปิ้งย่างเรียบร้อยแล้ว ขอทานได้ไหม ลองชิมได้ไหม ย่างแล้ว
เดี๋ยวผมจะหักมาให้ทานทั้งหมดมันก็ไม่ไหวไงมันเยอะเกินไป
เอาทีละนิดทีละนิดนี่เห็นไหมกรอบมากเลยแล้วก็
เดี๋ยวผมจะทานให้ดูอีกแล้วนี่มันเป็นหน้าที่ของผม เอง คุณอีกแล้วเหรอ?
เป็นหน้าที่ของผมเอง เดี๋ยวสองคน ไหนคุณบอกว่าเอามาฝากดิฉันกับคุณนิวนาว
เดี๋ยวไปกินหลังสตูให้แล้วเดี๋ยวไปกินหลังฉาก ใช่ไหมคะได้ใช่ไหม

เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวผมทานให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนว่าโอ้ยมันทานได้จริง

ดีกินกับแกงกับอะไรก็ได้ใช่ไหม

คือมันเหมือนกับว่ากินเคียงกับข้าว

นึกว่ากัดนิ้วด้วยตอนหย่อนเข้าไป

มันจะคล้ายกับพวกแคปวัวแคปหมูไหมคะ

สุดท้ายมันก็จะกลมกล่อมไปกับน้ำพริกที่ทานเข้าไป

ค่ะ เออดูกรอบ น่าทานมาก เสร็จแน่เสร็จแน่ อยากทานต้องไปที่ลำพูน

แต่วันนี้ไม่ต้องไปลำพูนแล้วไปข้างนอกเดี๋ยวเรา

แล้วในเบรกนี้ยังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้